ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า เวลาเขาจะรับสมัครคนเข้าทำงานเนี่ย
ทำไมนอกจากสอบข้อเขียนผ่านแล้ว เขาต้องสอบสัมภาษณ์ด้วย
ทำไมสอบข้อเขียนอย่างเดียวไม่พอ
เพราะการสอบข้อเขียนอย่างเดียว
ทำให้ไม่รู้จักว่า
คนที่จะเข้ามาทำงานนั้นเป็นยังไง

มันจะทำให้รู้เลยครับว่า

มีทัศนคติยังไง
มีแนวความคิดยังไง

มีความรู้สึกมีทัศนคติต่อโลกรอบตัวยังไง

สอบข้อเขียนได้คะแนนดี
แต่หลายคนก็ไปตกสัมภาษณ์
นี่พูดถึงเรื่องการเข้าทำงานนะ
แต่ว่าการที่จะเข้ามาทำงานในอาชีพการเมือง
สิ่งที่จะตัดสินกันมีอย่างเดียวเท่านั้นคือ

ถ้าประชาชนเลือกเข้ามาเป็นผู้ชนะ

ใครที่ได้คะแนนถึงเกณฑ์

ก็ได้เข้ามาทำงานการเมือง
ในลักษณะบัญชีรายชื่อ

เมื่อเข้ามาโดยวิธีการได้คะแนนอย่างนั้น
เราจึงพบว่าในทุกยุคทุกสมัย
เราจะมีสอสอประเภทที่
มีความคิดแปลกมีความคิดแผลง
เข้ามาเป็นผู้แทนราษดร

ที่คุณก๊อฟเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ย

ให้คนขนสารระเบิด
เข้ามาในรัฐสภา

เอาถัดมาสอสอที่ว่านี้เป็นใคร

หิ้วเข้าสภาสารบึ้ม
อ้างทดสอบเครื่องตรวจจับระเบิด

ประธานสภาก็นั่งไม่ติด

แล้วพอถูกสั่งสอบเอาผิด

เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอน

สุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
เขาเป็นโคศกกรรมธิการทหารของสภา

พร้อมด้วยตัวแทนบริษัทเอกชนมาแถลงข่าว

แถลงข่าวรับมอบเครื่องตรวจวัตถุระเบิดรุ่นใหม่
จากบริษัทในสหรัฐ
ซึ่งเขาจะมามอบให้รัฐบาลและสำนักงานแห่งชาติ

มงคลกิจก็ระบุว่าเครื่องตรวจสอบวัตถุระเบิด

การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน

ถึงวันที่ห้าพฤศจิกาเนี่ย
แต่ว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยเคยทดสอบที่ชายแดนภาคใต้มาแล้ว
แล้วยังไงก็บอกเขาได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
แสดงว่ารัฐสภาแห่งนี้ไม่มีความปลอดภัย
นี่ นี่เรื่องตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ถัดจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง
บ่ายสองโมงครึ่ง คุณชวนหลีกภัยประธานสภาก็บอกนักข่าวว่า
ใครเป็นคนมอบหมายให้นายมงคลกิจ มาทำเรื่องนี้
เบื้องต้นจะติดตามดูว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แต่ไม่มีการขออนุญาต ตนนำสาร
ขออนุญาตคือสามารถนำสารประกอบวัตถุระเบิดเข้ามาตรวจสอบในสภา
ปกติแล้วพื้นที่รัฐสภาต้องดูแลความปลอดภัยอยู่แล้ว
แต่ไม่เข้มงวดเหมือนธรรมเนียบรัฐบาลหรือที่อื่น
เพราะมีคนเข้าออกเยอะทั้งสวทั้งสสทั้งกรรมธิการทั้งข้าราชการผู้มาชี้แจงอะไรพวกนี้
พอคุณชวนพูดเสร็จ ที่ปรึกษาคุณชวน นายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์
บอกว่า ไม่แน่ใจว่าคุณมงคลกิจเนี่ยมีเจตนา จะมาขายของหรือเปล่า
แต่ว่าประธานสภาได้เรียกเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัย
และนายสุชาติโรจน์ทองคำ รองเลขาธิการสภามาสอบถาม
กำชับให้ทุกหน่วยงานดูแลความปลอดภัย
ถัดมาอีกช็อตหนึ่ง
อ้าวเพื่อนสอสอด้วยกันก็ออกโรงครับ
ศิระเจนจาคะสสของพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าที่ว่าเนี่ยที่คุณมงกุฎกิจทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย
เป็นสอสอเป็นสมาชิกรัฐสภามีหน้าที่ในการตรากฎหมายโดยตรง
แต่กลับมาทำความผิดเสียเอง
ก็ขอเรียกร้องให้พบตรตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะถือว่าเป็นความผิดสำเร็จแล้ว

ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาตอนสี่โมง
นายมงคลกิจ ที่หนังสือพิมพ์ใช้คำว่ามงคลกิจพลิกลิ้นเนี่ย
ก็มาแถลงให้สัมภาษณ์อีกทีนึงบอกว่า
สิ่งที่นำไปแถลงข่าวที่รัฐสภาเนี่ย
มันไม่ใช่ระเบิด มันเป็นเพียงสารประกอบวัตถุระเบิด
คือเป็นไนโตรเจนผง ไม่ใช่ระเบิด
จะไม่เกิดระเบิดแน่นอนเพราะไม่มีอุปกรณ์อื่นประกอบระเบิด
เครื่องตรวจวัตถุระเบิดของสภาตรวจสอบไม่พบเพราะมีหลายระดับ
เออฉะนั้น ก็ก็ออกมา บอกว่ามันไม่ใช่ระเบิด

ตั้งต้นในการประกอบระเบิด
แล้วก็บอกในฐานะกรรมธิการทหารเนี่ย
จึงไม่ได้ขออนุญาตสภาว่าจะนำอุปกรณ์เกี่ยวกับระเบิดเข้ามาในพื้นที่
ที่มีการเตรียมเอาผิดทางกฎหมายเนี่ย
บอกเดี๋ยวจะเคลียร์เรื่องนี้กับ กับคุณหมอ สุกิจ
ท่านเห็นไหมครับท่านเวียนหัวไหมครับ
คือ จริงแล้วเนี่ย สายงาม บังคับบัญชาของสสเนี่ย
ถ้าคุณมงคลกิจเป็นลูกพัก
หัวหน้าพักก็จะเรียกมาตรวจสอบ
จะมาบอกว่าเอออย่างนี้มันไม่ได้นะ

แต่ว่านี่คุณมงคลกิจ เป็นหัวหน้าพักซะเอง

ใครจะมาแนะนำใครจะมาทักท้วงล่ะครับว่า
ไปทำอย่างนี้มันไม่ได้นะ
แต่ที่ สำคัญก็คือว่า
เรื่องนี้ประธานสภา มีอำนาจเลยครับที่จะตรวจสอบ
ว่าเอ๊ะเรื่องนี้ตกลงมันเป็นยังไง

คนก็งง คนก็เวียนหัว
คืออยากจะบอกนะครับว่า

คนทั่วไปมักจะเข้าใจว่า
ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม
หลังการประชุมแล้วก็จบกัน

ตำแหน่งประธานสภา มีความต้องรับผิดชอบ
ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในสภา
สอสอคนไหนไปทำอะไรแปลกแผลง
ประธานสภามีหน้าที่สั่งสอบ

ส่วนถ้าเป็นลูกพักลูกพัก
พักเขาจะว่ายังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง

แต่เรื่องของคนที่รับผิดชอบ
ในแวดวงของสภาผู้แทนราษดร
รับผิดชอบต่อสอสอทั้งหมดห้าร้อยคน
เป็นเรื่องของประธานสภา
ประเด็นนี้จึงต้องติดตามดูว่าจะจบยังไง
ผลการสอบสวนจะออกมาเป็นยังไง
ประชาชนจะได้รู้ว่าที่เขาทำกันแบบนี้ทำเพื่ออะไร
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ก็ต้องรอฟังผลการสอบสวนต่อไป
ขอโทษในชวนประธานสภา
แล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องนี้คือขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วก็ประธานสภาจะตัดสินยังไงก็พร้อมน้อมรับ
เพราะว่านายชวนก็เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งเหมือนกัน